สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉัน ดาวสุภัสรา เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนใหม่
เหมือนว่าฝนจะตกหนักช่วงปลายฤดูฝนและช่วงสามสัปดาห์หลังจากนี้ไป
ระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากน้ำท่วมด้วยนะคะ
ส่วนตัวการฝนยังคงมีอย่างต่อเนื่อง
ก็คือร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของภาคอีสานและภาคเหนือ
บวกกับลมมรสุมฝนยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ลักษณะแบบนี้ทุกภาคมีโอกาสเกิดฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
แต่ว่ายกเว้นภาคใต้ค่ะที่ฝนค่อนข้างน้อย
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเยอะและจะเยอะแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์
ระวังน้ำท่วมขังรอการระบายด้วยค่ะ
วันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที
และวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าสี่สิบแปดนาทีค่ะ
ปีนี้น้ำท่วมคาดว่าจะค่อนข้างหนักในช่วงสามสัปดาห์สุดท้ายของปลายฤดูฝน
และคาดว่าฤดูหนาวจะเริ่มต้นวันปิยมหาราชค่ะ